ทั้งสมาชิกของพรรคก้าวไกลเอ่ย

รู้อยู่แล้วล่ะว่าจะมีกรณีแบบนี้
ที่พวกเราเนี่ยอ่านข่าว แล้วก็ด้อมส้มเขาก็กังวลกัน แต่ตอนนี้ขึ้นเหนือแล้วนะ ขึ้นเหนือไปแล้ว แล้วคุณพิธา ครับ อ่า อ่า ใช่
ทักครับด้วยนะ ทักครับแบบเนี้ย เฮ้ยเหรอ ที่ฉันมี ในทุกความรู้สึก ก็รักเพียงแค่เธอ อืม นี่

เมื่อวานนี้คุณพิธามาพูดครั้งแรกครับก่อนจะเดินทางไปเชียงใหม่
ก็ย้ำว่ารู้อยู่แล้วว่าจะมีขบวนการปลุกชีพไอทีวี
ก่อนที่คลิปการประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยจะถูกเผยแพร่ออกมา
มีคนส่งข้อมูลให้เรื่อย
แล้วสิ่งที่คุณพิธาบอกว่ารู้มาเนี่ยนะ
มีมากกว่าข้อมูลจากคลิปที่แชร์กันในโซเชียลอีก

ลองฟังคุณพิธาดู เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยก็ต้องตอบสั้นๆว่ารู้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีคนส่งข้อมูลเข้ามาให้เรื่อยๆ
มากกว่าที่เป็นอยู่ในคลิปนะครับเห็นความแตกต่างระหว่างคนที่ทำ เอกสารการประชุมแล้วก็คลิปเนี่ยก่อนที่จะมีการเปิดเผยกับสาธารณชนแต่ในขณะเดียวกันก็อย่างที่บอกว่าหลักฐานพร้อมหลักกฎหมายพร้อมที่จะสู้เมื่อเข้าสู่กระบวนการจริงๆแต่จนถึงทุกวันนี้กกตก็ยังไม่ได้ติดต่ออะไรมา คุณพิธาย้ำนะครับว่าทุกกระบวนการสกัดไม่สามารถจะเปลี่ยนการเป็นนายกคนที่สามสิบของเขาได้ครับ
ยืนยันว่ามีหลักฐานแน่นพร้อมชี้แจงกกตรอแค่เรียกมา
ส่วนกรณีที่คุณวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายเนี่ย
พูดถึงถ้ามีคนที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกแล้วโดนฟ้องร้องมีคดีความอยู่
และในขณะนั้นมีการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความโดยศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
จะไม่สามารถเสนอชื่อคนคนนั้นให้โหวตเป็นนายกได้
เรื่องนี้คุณผู้ชมฮะ มีคนเห็นต่าง ทั้งคุณพิธาและอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกตนะ
เห็นต่างแล้วเห็นต่างแรงด้วย
ต่างแรงเลยคุณพิธาก่อนนะบอกว่าอาจารย์วิษณุน่าจะเข้าใจอะไรคลาดเคลื่อน
เพราะเมื่อปี หกสอง ตอนที่คุณธนาธรถูกศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่
ตั้งแต่ก่อนจะมีการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้ว
และกระบวนการเลือกนายกก็เกิดขึ้นหลังจากนั้นที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เสนอชื่อคุณธนาธร
แม้ว่าคุณธนาธรจะโดนสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่ยังถูกเสนอชื่อให้เลือกนายกได้อยู่ดี
ดังนั้นคุณพิธามองว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับการพิจารณามาตรา
จะไม่เป็นอุปสรรคต่อการเลือกตนเองเป็นนายกคนที่สามสิบและอันนี้ก็ตรงกับที่ อาจารย์สมชัยพูดเหมือนกันนะ
อาจารย์สมชัยเนี่ยให้ มองแง่มุมว่าอาจารย์วิษณุเครืองามอาจจะ สับสนนิดนึงสับสนเล็กน้อย
อาจารย์สมชัยเนี่ย โพสต์ภาพข่าวการให้สัมภาษณ์ของนายวิษณุในประเด็นนี้แล้วระบุข้อความว่ายังไงที่ผมบอกว่าแรงอะ อืม ค่ะอืม อ่า
ดูกรวิศนุเทพอย่ามั่ว
อันที่สองเนี่ยสสที่ถูกสารรัฐธรรมนูญสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่
ไม่ทำให้สิทธิในการเป็นแคนดิเดตนายกหายไป
สาม การเป็นเทพไม่ได้หมายถึงความเป็นอมตะ
เมื่ออายุมากอาจจำผิดจำถูกเป็นเรื่องที่เข้าใจได้
อันนี้จากสมชัยศรีสุธิยากรครับ